วันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาคุณผู้ชมครบเดือนหนึ่งแบบเต็มๆเลยนะ
ที่เสียแป้งหนีออกมาจากโรงพยาบาลจำได้ป่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสองตอนเที่ยงคืนหกนาทีที่ออกมาเนี่ยค่ะ
แล้วความคืบหน้าเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ด้านหลังนี้คือนายกก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่านายกเองก็สั่งการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เร่งตามจับตัวมาให้ได้
โดยนายกเศรษฐาเนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้
ถึงการไล่ล่าจับกลุ่มแป้งนาโนดนักโทษที่หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชนะคะ
เร่งรัดให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจับตัวมาให้ได้โดยเร็ว
และที่บอกว่ามีกระแสข่าวว่าเนี่ยเสียแป้งลงจากเขาไปแล้ว
ล่าสุดค่ะก็มีการเชิญพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรเข้ามา
ก็ได้รับการยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทางการข่าวนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังมีความเชื่อว่าน่าจะยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
จึงยังคงวางกำลังเพื่อตามล่าหาตัว
แล้วที่คอมเมนต์กันเยอะว่าไม่อยู่แล้วลงไปแล้ว
นายกฟังแล้วก็ผมอ่านคอมเมนต์

เมื่อ

มีหลายคนมาให้คอมเมนต์ว่า

ทำไมรู้ดีได้ไงใช่ไหมหรือว่าจริงแล้วเป็นแผนซ้อนแผนรับลวงพรางหรือเปล่า
อยากรู้ผมก็เลยจะเรียกผบตรมา ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งนายกเนี่ยก็เชื่อว่าแป้งนาโนด
น่าจะยังอยู่บนเขา นายกก็กำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งตามหาตัวนะคะ เพราะว่า
มันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้อะเรื่องนี้ แต่ทีนี้เรื่องกระแสข่าว คุณผู้ชมมัน มีนักค้นเขาไปเจอ
ภาพภาพหนึ่งแล้วก็ เกิดข้อสงสัยเหมือน กัน ครับ เอ๊ะ

เนี่ย ถ่าย กับคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาโอ้ โห ครับ
ภาพนี้คือพอเห็นแล้วปั๊บ
รู้จักกันใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นยังไง
กันมาเมื่อไหร่ ใช่นานหรือยังนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอลักษณะเหมือนกับกอดคอหรือ กอดเอว ข้างหลังนะ อ่า โอบ อะโอบ ใช่แล้วก็ที่ยืนอยู่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองยืนอยู่อันนี้คือเมื่อกี้ถ่ายหน้ารถตู้เอาผาดใช่ไหมส่วนอันนี้อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันเหมือนกันมีคุณกัญจนาด้ว กอดคอใช่ไหม เหมือนสนิทสนมอย่างเงี้ยนะ ฮะ กลายเป็นภาพนี้เป็นประเด็นเลยนะฮะ
มีคุณธีระวงสมุทรนะคะแล้วก็มีเสียแป้งเสื้อขาว
เนี่ยนะคะ หลายคนก็เลยสงสัยว่านี่หรือเปล่าที่ทำให้เสียแป้งยังรอดอยู่
จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปถามคุณท็อปวราวุธ
ก็คุณวราวุฒิบอกว่าโอ้โหก็ดูจากดูจากภาพแล้วเนี่ย
รูปร่างผมตอนนั้นเนี่ยผมว่าน่าเป็นภาพเก่าแหละ
คือคุณท็อปเนี่ยพอเห็นภาพบอกผมยังนึกไม่ออกเลย

ก็ตอนนั้นที่เห็นภาพที่ออกมาเป็นประเด็นนะนะ
ยังถามคนคนที่รู้จักอยู่เลยว่าคนไหนนะแป้งชี้ให้ดูหน่อย
ทีนี้ค่ะน่าจะเป็นภาพที่ถ่ายมาตอนที่มีการลงคะแนนเลือกตั้ง

ตอนนั้นเหมือนกับไปหาเสียงก็คือช่วงปลายปีหก

ที่แบบจำไม่ได้ด้วยซ้ำลองฟังคุณวราวุฒิหน่อยค่ะ
การที่นักการเมืองเวลาไปหาเสียงไปปราศัยที่ใด
ใครมาขอถ่ายรูปถ้าไม่ให้ถ่ายก็คงจะผิดวิสัย
ก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยได้มีโอกาสพูดคุยนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนที่ได้รับรูปมาผมเองยังต้องถามคนที่อยู่ใกล้ตัว
ว่าคนที่ชื่อแป้งนี่คือคนไหนหรือ
นี่ไง อ๋อคนที่ชื่อแป้งคนไหนหรือ

ก็คือในรูปนะไหนนะไอ้ที่มันเป็นประเด็นนี้บอกหน่อยสิ
เพราะฉะนั้นก็ชี้แจงมาแบบนี้แล้วนะคะว่าเป็นภาพเก่า
นะคะ ยืนยันไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ เออ
แต่ก็จะไม่ให้คนดูจะไม่ให้ชาวบ้านคิดก็คงจะยากอะเนาะ
เขาดูข่าวทุกวันแล้วเขาก็เห็นว่าก็ไม่เจอสักทีนี่

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวเราก็ยังคงเกาะติดอยู่นะ
มันมีมุมไหนหลืบไหนถ้ำไหน

นักโทษแป้งได้ไปเจอมาถ้ำหนึ่งคุณผู้ชมถ้ำลาครับ ถ้ำลาเนี่ย
ตำรวจเขาได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านในพื้นที่ปัตตานีบอกว่าบนเขาบรรทัด
มันจะมีถ้ำที่อยู่เหนือน้ำตกท่าช้างขึ้นไปสักสามกิโลเมตร อ่าฮะ
ถ้ำนี้ใช้ซ่อนตัวได้ทีมงานเราก็เลยขึ้นไปสำรวจโอ้โหคุณผู้ชม
เส้นทางนี้กว่าจะไปถึงเนี่ยนะต้องเดินลัดเลาะแนวเขา บางช่วงต้องโหน
เถาวันเอาเพื่อข้ามลำทานครับใช้เวลาเดินเท้าอยู่สองชั่วโมง
ก็ถึงถ้ำลา นี่ฮะตอนโหน โอ้เป็นทาซานเลย ครับ เหมือนด่าน
ตอนเข้าค่ายลูกเสือเลยอะอะไรแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะ
คุณผู้ชมไอ้ที่โหนเนี่ยจริงจริงกระโดดก็อาจจะได้แหละแต่ทีนี้ครับ
ในถ้ำเป็นยังไงพาไปดูในถ้ำลาหน่อย แน่นอนว่าเป็นโพรงครับ ครับ
ที่ชาวบ้านมักจะเข้าไปพักนะไปพักไปพักเหนื่อยอะไรแบบนี้
เวลาที่เข้ามาหาของป่า แต่ว่าเขาบอกว่ามีแต่หินก้อนใหญ่ๆที่มันปิด
เหมือนปิดอำพรางไว้นะ อืม คือไปเจออาหารกระป๋องที่เปิดแล้ว
มีแก้วมีกางเกงเก่าแล้วก็มีก้อนหินแบบที่พี่บุ๊คบอกเนี่ย
ก่อไฟหุงอาหารนะคุณผู้ชมฮะลักษณะก้อนหินเนี่ยยังมีคราบเขม่า

แต่ทั้งหมดเนี่ยดูเป็นข้าวของที่ถูกใช้งานมานานแล้ว
ไม่มีรอยใหม่คุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เลยเชื่อว่าไม่น่านะ
นักโทษแป้งไม่น่าจะมาหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนี้
ส่วนข้าวของที่พบนั้นเนี่ย
มีชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่ชื่อว่าลุงนันครับ
เคยพาแซคนัทวินนักข่าวของเราเนี่ย
ไปสำรวจป่ามาแล้วแล้วก็มาบอกว่า

ของลุงเอง ของลุงนันเอง อ๋อครับ

เกอร์ครับรอบนี้ที่ไปสำรวจครั้งนี้เกอร์ครับไม่ ได้เจอ เบาะแส ของ ไม่ใช่ของเสี่ย แป้งนะ อืม
ด้านเจ้าหน้าที่หน่วยฉลามทองปัตตานี
ชุดสยบศึกที่ขึ้นไปสำรวจถ้ำด้วยกัน
ก็บอกว่า ตอนนี้สถานการณ์รอบนะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็ง
นิ่งคาดการณ์ไม่ได้ว่าสถานการณ์จะจบลงเมื่อไหร่

ตอนนี้ฝ่ายปฏิบัติการก็ต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาว่าจะให้เอายังไงต่อดีท่าน
แต่ส่วนตัวเจ้าหน้าที่ก็ยังเชื่อว่าหากนักโทษแป้งยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ยังไงยังไงต้องจับได้ และถึงแม้จะตายไปแล้วศพอะก็ต้องเจอครับ ครับ ณตอนนี้มันยืดเยื้อแล้ว เนี่ยก็ อุปกรณ์บาง
สิ่งบางอย่างที่เตรียมมามันก็เริ่มจะ ไม่ค่อยพอแล้วนะครับก็ ภารกิจยังเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังตอบไม่ได้ มันต้องรอคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอีกครั้งหนึ่งว่าเออภารกิจตรงนี้มันจะแล้วเสร็จตอนไหน ส่วนของคำสั่งที่เจ้าหน้าที่รออยู่นั้นตอนนี้ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคุณผู้ชมฮะ
ยังไม่ได้มีการ ออกคำสั่งให้ถอนกำลังแต่อย่างใดบริหาร จัดการหรือว่า
ทุกหน่วยยังปฏิบัติหน้าที่แล้วก็สับเปลี่ยนเวรตลอดเวลาตามแผนเดิมเลย
นั่นก็คือบนเขาจะมีเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่า
ชุดไล่ล่าก็คือเป็นเชิงรุกอะคุณผู้ชมฮะทำหน้าที่ตามหานักโทษแป้งอยู่ต่อไป
ส่วนราบเชิงเขา พื้นที่ราบเชิงเขาและจุดเชื่อมต่อระหว่างอำเภอและระหว่างจังหวัด
ก็จะมีด่านตั้งจุดตรวจจุดสกัดการหลบหนีในเส้นทางถนนครับ
ก็เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบรถที่ผ่านเส้นทางมากขึ้น
เพราะเจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่านักโทษแป้งเนี่ยยังหลบซ่อนตัวอยู่บนเขาบรรทัด
แต่ดอม ข่าวลือต่างๆที่ได้ยินมาที่เขาลือกันออกมาว่าเสียแป้งอะ
ติดต่อไปที่ผบตรแล้วใช่ไหมพี่บุ๊คเราก็ยังได้ยินข่าวเลยว่าเนี่ย
จะขอมอบตัวจะขอมอบตัวเรื่องนี้มันยังไงอะ
มีจริง มีคนติดต่อมาจริงครับคุณผู้ชมฮะแต่เรื่องนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฮะ ครับ
อย่างพลตำรวจโทอาชยนไกรทอง บอกว่าไอ้ที่ติดต่อเข้ามาเนี่ย อ่า
ยังไม่รู้นะว่าเป็นใคร และคนที่จะเข้ามอบตัวเป็นใครก็ยังไม่รู้ครับ
อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงครับฟังท่านโฆษกเองเลยฮะ ผบได้รับการติดต่อมานะครับในเรื่องของการเข้ามอบตัวแต่ท่านนี้ก็คงขอตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจน นะครับอีกครั้งหนึ่ง เป็นเป็นทางญาติหรือว่าเป็นตัวคุณไอตัวคุณแป้งเอง ขอให้ทางต
จากการสืบสวนของตำรวจก็ยังเชื่อว่านักโทษแป้ง น่าจะยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะ
ถ้าหลบหนีออกมาแล้วเนี่ยยังไงยังไงเจ้าหน้าที่ต้องเจอครับ
เพราะตำรวจปิดทางลงเขาทุกช่องทางปิดล้อมทุกหมู่บ้าน
จึงไม่มีเหตุบ่งชี้ว่านักโทษแป้งหลบหนีลงมาจากเขา
แต่อย่าลืมสิปะทะกันเท่าไหร่แปดพฤศจิกา
มันมีช่วงที่ยังไม่ได้ตั้งด่านสกัด

นั่นน่ะสิคุณผู้ชมนั่นเป็นช่วงช่องว่างที่
นักโทษแป้งหลบหนีไปแล้วหรือไม่ ก็น่าตั้งคำถามครับ ครับเออ
อันนี้ก็น่าตั้งคำถามนะคุณผู้ชมเบื่อข่าวนี้หรือยัง

คดีนี้อาจจะเป็นคดีที่เสียแป้งเขาโดนคดีเป็นหางว่าวเลยนะ
เล็กอย่างคือหลบหนีอุกอาจวางแผนมีผู้ร่วมขบวนการ

เสียดายเมื่อกี้ตอนนักข่าวไปถามท่านนายกเศรษฐาเนี่ย
ถามเรื่องนักโทษแป้งแล้ว เหลือนักโทษอีกคนหนึ่ง ครับ

อีกคนก็ไม่เห็นหน้านานแล้ว ครับ